เอาไปสระบุรีอย่างที่ผมบอกครับธนาคารไทยพาณิชย์สาขาหินกองครับ
คนร้ายเข้าไปขู่พนักงานขู่ด้วยชิงเงินด้วยสองนาทีได้ไปสองแสนบาทครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบนาฬิกายี่สิบนาทีฮะคนร้ายเป็นผู้ชายนี่นี่นี่นะฮะ
หมวกกันน็อกเข้ามาเดินไปหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาหินกอง
อำเภอหนองแคร์สระบุรีเลยชักปืนออกมาครับแล้วขู่พนักงานบอกนิ่งนิ่ง
หยิบเงินใส่ใส่ไปสองแสนกว่าบาทได้ครับแล้วเขาก็วิ่งหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์
หลังเกิดเหตุนะตำรวจเข้าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็สอบปากคำพนักงานนะครับ
กับพยานเนี่ยก็บอกว่าคนร้ายขี่รถมาจอดหน้าธนาคารแล้วลงจากรถเข้ามาในธนาคาร
แล้วก็ขู่ให้ทุกคนอยู่นิ่งอยู่เฉยนะฮะแล้วก็ก่อเหตุอย่างที่เล่าไปครับ
คุณผู้ชมดูดีนะเดี๋ยวจะหาว่ารอบพอเขาไปทำหน้าที่
เขาพยายามเอาด้ามไม้อะไรสักอย่างเนี่ยมาขัดประตูเอาไปแล้วด้วยนะ
เนี่ยฮะตอนคนร้ายจะหนีเห็นไหมเอาด้ามไม่ประมาณ เออด้ามไม้กวาดหรือที่โกยผงอะไรเงี้ยนี่นี่นะฮะ ด้ามไม้กวาดหรือเปล่า

นี่แหละครับอ๋อมันมันเป็นมันเป็นเสาคล้ายๆเออที่ตั้งป้ายอะนี่แหละฮะเดี๋ยวไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำงาน
อีกคนนึงที่เห็นเหตุการณ์แน่คือคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
อยู่หน้าธนาคารนายธนชาติศรีกุญชร บอกเนี่ยคนร้ายสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำ

บอกว่าให้ถอดหมวกกันน็อกเป็นระเบียบ

หรือว่าเรายังคิดว่าเขาเขาหยอกกัน

แป๊บเดียวพอเข้าไปเสร็จปุ๊บรอปภมา

ก็คนลูกค้าข้างในก็ออกวิ่งออก

ก็ต้องเคลียร์พื้นที่ต้องหนีออกเหมือนกัน
วิ่งหนีเหรอยกแผงหนีเหรอ

คือคำว่ามาป้นเนี่ยเขาจะต้องมีปืนแน่
เราก็เราก็ต้องพาพากันออกมา
เพราะไอ้ไม่เราเราก็ออกจากพื้นที่ตรงนี้อยู่แล้ว
ถ้ามีการปล้น อืม

อารมณ์ดีนี่เองนะฮะ
ล่าสุดนะครับตำรวจชุดสืบสวนสพนแคร์นะครับ
แล้วก็ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดสระบุรี
กว่าห้าสิบนายเนี่ยระดมกำลังกันนะฮะ
แกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะฮะ

ถนนสุวรรณสอนตามหาคนร้ายให้ได้
ส่วนอาวุธที่ใช้ก่อเหตุยังไม่ทราบชนิดนะ
เนื่องจากคนร้ายเนี่ยทำท่าขู่แล้วใช้มือเนี่ย
จับไปที่เอวเออตกลงมีปืนหรือเปล่านะ

ท่านรองผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรี
สั่งการให้ชุดสืบสวนสพนแคร์กับชุดสืบจังหวัด

เบื้องต้นเพราะว่าคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปทางถนนสุวรรณสอน
มุ่งหน้าวิหารแดงแล้วก็ย้อนรถกลับมาที่หินกอง
อ้าวอย่างนั้นตีวงแคบลงแล้วล่ะครับ ค่ะ
ตำรวจก็ต้องเร่งล่าตัวต่อไปนะคะสองนาทีสองแสน นะคะ ฮะอืม